เขียนผู้การหรือโชโดเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่น
ที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะความงดงามของอักษรคันจิ ซึ่งคนญี่ปุ่นจะต้องเรียนตั้งแต่เด็ก
การเขียนโชโดจะต้องเขียนซ้ำเพื่อให้ผลงานดีขึ้น
ตรงกับปรัชญาไคเซ็นที่หมายถึงการปรับปรุงอยู่เสมอ
ซึ่งเปลี่ยนแปลงจากการมองแบบแยกส่วนประกอบเป็นการมองแบบองค์รวม
เพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้น
ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำ โดยปรับส่วนประกอบให้เล็กลง บางลง และติดตั้งในจุดที่ต่ำที่สุด
ช่วยสร้างเสถียรภาพในการวิ่งทางตรงและเพิ่มสมรรถนะในการควบคุม
ตัวถังรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น ช่วยกระจายแรงกดดันจากการเคลื่อนที่
ระบบกันสั่นสะเทือนด้านหลังแบบปีกนกคู่ช่วยให้ล้อทั้งสองข้างทำงานอย่างอิสระเพื่อการเข้าโค้งอย่างมั่นคง
ขณะเดียวกันได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งมุมการวางพวงมาลัยให้ชันกว่าปกติ ปรับตำแหน่งคันเร่งและเบรก ที่นั่งกระชับกับร่างกายคนขับ
สำหรับรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นที่ สี่ ที่พัฒนาระบบส่งกำลังเพิ่มเติมจากเดิม
สำหรับเครื่องยนต์ได้ปรับช่องทางเข้าของอากาศและระบบหมุนเวียนไอเสียใหม่ช่วยให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงดีขึ้น
มอเตอร์ไฟฟ้าชุดเพลาส่งกำลังและชุดควบคุมใหม่ลดการสูญเสียและมีขนาดลดลง
แบตเตอรี่ไฮบริดสำหรับรุ่นที่ขายในไทยเป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์โดยพัฒนาประสิทธิภาพการระบายความร้อนและการชาร์จทำให้การชาร์จดีขึ้นร้อยละ ยี่สิบแปด แต่ขนาดเล็กลงร้อยละ สิบ
โดยวางไว้ใต้ที่นั่งเบาะหลัง ช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำลงและเข้าโค้งได้มั่นคงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบแล้วเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ประหยัดกว่ารุ่นที่ สาม ถึงร้อยละ
โดยเฉพาะเบาะนั่งที่กระชับตัวมากขึ้น
ขณะที่ประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงาน
หากการจราจรไม่คับข้างเกินไป
อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร
ขณะที่การทดลองนั่งในสนามแข่ง
ซึ่งมีการใช้ความเร็วที่แตกต่าง
ในช่วงออกสตาร์ทเสียงเงียบจากการออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า

การทำงานร่วมกันของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า
ให้อัตราเร่งได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนการเข้าโค้งด้วยความเร็วยังคงให้ความรู้สึกที่มั่นคง
โดยในงานจะเปิดให้จองรถโดยไม่ต้องวางเงินดาวน์